อยู่ที่เหตุสลดคนจมน้ำเสียชีวิตเหมือนกันนะคะ
อันนี้คุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีแล้วแล้วคือยังแข็งแรงออกไปหาปลา
แต่ก็คาดว่าน่าจะหน้ามืดนะคะ
แล้วก็เลยจมน้ำในคลองเสียชีวิตค่ะ
นี่ค่ะเป็นญาติของนายสุขแสนเจ็กอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ

หลังจากเห็นร่างผู้เสียชีวิตที่บริเวณคลองน้ำ
ด้านหน้าที่ทำการอบตกระชอนนะคะ

ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
มีตะข่ายดักจับปลาตกอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะตำรวจเขาก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นว่า
ผู้ตายเนี่ยน่าจะออกมาทอดแหจับปลาอยู่ในคลองแค่คนเดียวแต่ทีนี้ผู้ตายก็มีโรคประจำตัว
ประกอบกับอายุมากแล้วนะคะ เจ็ดสิบสาม ปี สภาพอากาศร้อนจัด
ทำให้มีอาการหน้ามืดเป็นลมระหว่างที่ยืนทอดแหอยู่แล้วก็เลยทำให้เสียชีวิต
เบื้องต้นก็มีการส่งร่างผู้ตายไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพิมายแล้วนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงประกอบสำนวนตามขั้นตอน
ก่อนจะให้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่อำเภอพิมายเหมือนกัน
ช่วงสายที่ผ่านมานี้เองค่ะตำรวจได้รับแจ้งเหตุผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
บ้านวังกลางตะบนในเมือง ไปพบศพคนจมน้ำเสียชีวิต
อยู่ในลำน้ำจักราชซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านวังกลาง
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมานะคะ
ทราบชื่อคือนายโชธดีพิมายอายุหกสิบเอ็ดปี
สภาพศพคือขึ้นอืดแล้วเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวัน
กู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลพิมายเพื่อพิสูจน์สาเหตุค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เล่าบอกว่าผู้เสียชีวิตคนนี้อยู่บ้านคนเดียว
และออกหาปลาเป็นประจำ ขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
ขับไปไปจับปลาแล้วก็หาปลาไปขาย ผู้ตายจะนั่งเรือออกไป
ใช้ตะข่ายดักปลากลางลำน้ำจักราชค่ะระดับน้ำลึกเนี่ย
ประมาณสามถึงสี่เมตรก็คาดว่าก่อนตายผู้ตายคงจะลงน้ำ
เก็บตะข่ายที่เขาเอาไปดักเอาไว้แล้วนี่แหละ
แต่ทีนี้น้ำมันคงเย็นและอาจจะเป็นตะคิว
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำให้จมน้ำนะคะ
จนมาถึงวันนี้เนี่ยมีชาวบ้านไปออกหาปลา

ถึงได้แจ้งตำรวจให้ทราบว่ามีคนเสียชีวิตนะคะ